ข่าวเที่ยงไทยรัฐก็หยิบยกเรื่องราวในโซเชียล

โดยเฉพาะเรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนนนะ

คลิปนี้ความยาวเต็มเนี่ยสามนาทีนะ

เขียนภาษาไทยแหละฮอนกฮูกสละเอียนะฮะ
แต่ว่าเป็นรูปตัวเงินตัวทองเต็มไปหมดเลย
เขาก็จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์บนท้องถนน
เหตุการณ์ที่คนทำผิดคนทำอะไรไม่ดี
หัวร้อนบนท้องถนนมานำเสนอกันเยอะเลยนะครับ

คือชาวเน็ตก็ถามว่าคุณเป็นใครคุณมีสิทธิ์เหรอ
จะมาขอดูใบขับขี่ของเพื่อนร่วมทาง
เอาเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
ขอโทษทีพี่ ขอโทษทีพี่ มีไหมไม่มีอะไรพี่ขอโทษทีครับ คุณเห็นไหมต้นคลิปเนี่ยเราจะได้ยินเสียงแตรบีบยาวเลยอะ
แต่ฟังดูก็รู้ว่ามันไม่ได้มาจากคันที่ติดกล้องหน้ารถคันนี้
บีบมาไกลไม่รู้บีบมาจากคันไหนเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่ากระบะคันนี้ค่ะพอเขากลับรถได้แล้ว
เขาก็เลยไม่พอใจมีการขับมามาเหมือนกับมาปาดข้างหน้าเนี่ย
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับรถคันที่ติดกล้องนี้ค่ะ
คือก็พยายามขับแซงขึ้นไปแล้วนะ

มาปาดหน้ารถคันนี้เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ

คนที่เป็นคนขับของคันที่ติดกล้องเนี่ยก็บอกนะ

แต่ว่าคนขับกระบะดำเนี่ยก็คือโมโห
โมโหว่าถูกบีบแตร่ใส่แต่ก็ไม่ได้มาจากคันนี้อยู่ดี
ค่ะ คือเขาลงมาจากรถเนี่ยแล้วก็ตะโกนถาม
ขับรถเป็นหรือเปล่ามีใบขับขี่ไหมขอดูหน่อย
หลังจากนั้นก็ด่าด้วยคำหยาบเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีคนเข้ามาห้าม
คนขับกระบะก็เดินกลับไปนะคะ
ทีนี้พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยนะชาวเน็ต
เขาก็แสดงความคิดเห็นเยอะไงบอกว่าโอ้โห
สงสารจังเลยอะรถคันที่มีกล้องติดหน้ารถเนี่ย
คือเหมือนกับซวยแท้เลยจะต้องมารับกรรมโดนด่า
ทั้งที่เขาก็ไม่ได้บีบแตร
แล้วก็จุดที่มีการกลับรถตอนต้นคลิปเนี่ยนะคะ

ทำให้รถที่มาทางตรงมันติดขัด

คือเป็นเสียงแตรของรถที่อยู่หลังคันที่ติดกล้องหน้ารถนี้ค่ะ
แต่อย่างที่บอกแหละว่าแบบเออดูเขาโชคร้าย
ก็เลยโดนกระบะดำคันนั้นมาเหมือนกับจะหาเรื่อง